ไปที่ข่าวของคุณศรีริต้าเจนเซ่นกันก่อน
คุณสิริต้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเธอ มาขอความยุติธรรมนะคะ
เพราะว่าถูกเอาภาพมาตัดต่อเป็นภาพลามกอนาจารย์แล้วก็ไปเผยแพร่ในออนไลน์

ปรากฏว่าวันนี้นะคะสารพิพากษาจำคุกนะคะคุณผู้ชม
คนที่แชร์คลิปตัดต่ออนาจารย์
ซึ่งคุณสิริต้าไปแจ้งความเอาไว้ที่ปอทนะคะ
พนันเนี่ยเอาภาพของเธอไปตัดต่อนะคะ
นี่คือบรรยากาศที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
คุณสิริต้าเจนเซ่นนรงเดช
ก็มาพร้อมกับสามีแล้วก็ทนายนิด้าด้วยนะคะ
คดีนี้คุณริต้ายื่นฟ้อง
กรณีที่มีคนเอาคลิปวิดีโอที่ถูกตัดต่อเชิงอนาจารย์
เผยแพร่ในสื่อออนไลน์อย่างแพร่หลาย
เป็นเหตุให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงและได้รับความเสียหาย
และสารพิพากษาว่าจำเลยมีความผิด
ตามพรบคอมมาตรา สิบสี่ วงเล็บ สี่ วงเล็บ ห้า ค่ะ
ลงโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองหมื่น บาท
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด นะคะ ลงโทษจำคุก หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีปรับ หนึ่งแสน บาท
และตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ลงโทษปรับ หนึ่งพัน บาท
รวมโทษจำคุกสองปีปรับ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ
จำเลยรับสารภาพก็ลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุก สิบสอง เดือนปรับ หกหมื่นห้าร้อย บาท
โทษจำคุกรอให้ลงอายาไว้สองปี
และเนื่องจากจำเลยไม่เคยกระทำความผิดและวางเงินชดใช้ค่าเสียหาย
ที่สารจะมีคำพิพากษาให้รายงานตัวพนักงานคุมประพฤติสี่ครั้งในหนึ่งปี
ทำงานบริการสังคม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงให้ลบทำลายข้อความที่เป็นการหมิ่นประมาทโจทก์ด้วย
แล้วก็โฆษณาคำพิพากษาในหนังสือพิมพ์ สิบห้า วัน
แล้วก็ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทนหนึ่งแสนบาทพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะคะ
หลังจากที่วันนี้ไปฟังคำพิพากษาค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกคุณริต้าก็กล่าวขอบคุณนะคะที่ได้รับความยุติธรรม
ก็จะเห็นว่าเธอก็มีความสะเทือนใจนะคะกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทนายนิด้ายอมรับว่าลำบากใจค่ะ
ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนแต่ว่าไม่สามารถเพิกเฉยกับเรื่องแบบนี้ได้
ต้องทำเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองแล้วก็ปกป้องครอบครัวด้วย
ก็อยากให้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างเป็นบทเรียนนะคะ
จริงทุกคนก็ต้องได้รับบทเรียนนี้
ว่าถ้าทำแบบนี้มันสามารถเข้าไปทำลายชีวิตคนอื่นได้จริงนะคะ
คุณริต้าบอกว่าอยากให้คิดก่อนทำ
ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือคึกขนองอะไรก็แล้ว
แต่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นค่ะ

แล้วก็ ริต้าก็ คือใจเราก็ลำบากใจตั้งแต่แรก
เราลำบากใจเราไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อน
เราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นด้วย
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเพิกเฉยไม่ได้
เราเราเลยตัดสินใจดำเนินคดีฟ้องนะคะ

แล้วคือเราทำงานตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสิบสาม
เราทำงานด้วยจิตใจที่เต็มที่นะคะ
แล้วการที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ
แล้วอยู่ก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใด
แล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารย์แล้วบอกว่าเป็นเรา
มันมันเสื่อมเสียมันบรรทอนจิตใจของเรามาก
มากกว่าที่หลาย ๆ คนจะเข้าใจอะค่ะ
ก็ จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ

ก็นี่แหละค่ะคุณริต้าในวันนี้ก็เป็นบทเรียน
สำหรับคนที่แชร์อะไรที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ครับ